สวัสดีค่ะ มาติดตามอัปเดตรอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ในเวลานี้นะคะถ้าจะไม่พูดถึงโควิด สิบเก้า ก็คงไม่ได้แล้วนะคะ
ที่พอหลาย ๆ ประเทศจะกลับสู่ความปกติ ก็ต้องมีเรื่องให้ชะงักกันทุกรอบค่ะ
ซึ่งคราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คลื่นลูกที่สองแล้วนะคะแต่เป็นการติดเชื้อทางอากาศค่ะ
หลังตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมายืนกรานมาตลอดค่ะว่า
โควิด สิบเก้า ติดเชื้อแค่ทางฝอยละอองหรือ droplet เท่านั้น
แต่สุดท้ายก็ต้องออกมายอมรับต่อสาธารณชนว่าการติดเชื้อทางอากาศเป็นไปได้ค่ะ
คุณผู้ฟังก็อย่าเพิ่งตกใจกันเกินไปนะคะ
ใจร่มแล้วค่อยฟังคำอธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่าติดเชื้อทางอากาศกันก่อนค่ะ
แต่ขอฝากคำถามเริ่มต้นกันสักหน่อยนะคะ
คุณผู้ฟังคิดว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางอากาศบ้างค่ะ

องค์การอนามัยโลกมักจะบอกเสมอว่า

หรือมีการสัมผัสกับพื้นผิวสัมผัสที่มีไวรัสปนเปื้อน

และฝอยละอองของน้ำลายที่มาจากการไอหรือจาม
แม้แต่สารคัดหลังที่ออกมาจากจมูกตอนจามก็ติดได้หมดค่ะ
แต่ถามว่าทำไมองค์การอนามัยโลกถึงยืนกรานมาแบบนั้นตลอดนะคะ
นั่นก็เพราะว่าเขามองว่าการแพร่กระจายทางอากาศ
แม้จะดูเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
ซึ่งแม้องค์การอนามัยโลกจะไม่ยืนยันนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการปัดตกไปซะทีเดียวค่ะ
ก็มีการโต้วาทีกับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกันมาตลอด
จนสุดท้ายก็ออกมายอมรับอย่างที่ทราบกันค่ะ
โดยการออกมายอมรับขององค์การอนามัยโลกครั้งนี้นะคะ
เกิดขึ้นหลังจากมีการลงนามของนักวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขา
กว่า สองร้อยสามสิบเก้า คนจาก สามสิบสอง ประเทศทั่วโลกค่ะ
ที่มีการโชว์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์
และการกดดันองค์การอนามัยโลกให้ออกมายืนยันและเตือนกับสาธารณชนค่ะ
ซึ่งโดยการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ จะมีด้วยกัน สาม สเต็ปคร่าวๆค่ะ
คือเริ่มจากฝอยละอองที่ออกมาจากการหายใจ
โดยเป็นการหายใจออกนะคะแล้วก็จะเป็นการพูดคุยการไอและการจาม
มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ไมครอน
ซึ่งจะตกกระจายลงพื้นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ซึ่งการตกกระจายนั้นนะคะก็อาจจะไปติดตามพื้นผิวสัมผัสต่าง
อย่างเช่นลูกบิดประตูโต๊ะหรือเก้าอี้ต่างๆนะคะ
แต่หากฝอยละอองอันไหนที่มีน้ำหนักเบามาหน่อยเนี่ย
มันก็จะลอยขึ้นมาได้และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณน้อยกว่าห้าไมครอน
ก็จะเรียกว่าละอองอากาศค่ะหรือที่เรียกกันว่าแอโรซอน
ที่กระจายได้ไกลราวสองเมตรเลยนะคะ
และจากละอองอากาศนั้นนะคะก็จะมีบางอันค่ะ
ที่สามารถลอยตัวอยู่ในอากาศได้นานนะคะ
ซึ่งอันนี้นี่แหละค่ะที่อาจเป็นการติดเชื้อทางอากาศ
หรือที่เรียกว่าแอร์บอลได้โดยการเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจค่ะ
ซึ่งแอร์บอลนะคะจะมีขนาดเล็กมาก
มากจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยค่ะ
และสามารถกระจายได้ไกลอย่างน้อยถึงหกเมตรค่ะ
และคำตอบของคำถามที่ถามในตอนต้นนะคะว่า
พื้นที่ไหนเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางอากาศบ้าง
คำตอบก็คือสถานที่อินดอร์หรือสถานที่ในร่มทุกแห่งหนนั่นเองนะคะ
อย่างเช่นพวกผับบาร์ร้านอาหารแล้วก็ฟิตเนสค่ะ
ซึ่งเป็นไปได้นะคะหากที่จะต้องไปจริงๆเนี่ย
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะแต่ถ้าเลี่ยงได้ในช่วงนี้ก็จะดีค่ะ
เพราะสถานที่ที่ว่ามานี้นะคะหากมีการระบายอากาศไม่ดี
การแพร่กระจายก็อาจจะมากกว่าที่ว่ามาทั้งหมดนี้ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าจะมากขนาดไหนตอนนี้ก็ยังให้คำตอบกันชัดไม่ได้ค่ะ
ยังคงต้องมีการศึกษากันต่อไป
โดยหนึ่งในผลการศึกษาเกี่ยวกับการติดเชื้อทางอากาศนะคะ
พบว่าละอองฝอยที่มีขนาดแตกต่างกันเนี่ย
ก็จะมีการคงอยู่บนอากาศแตกต่างกันด้วย
ส่วนใหญ่แล้วที่ลอยอยู่บนอากาศก็จะเป็นขนาดเล็กค่ะ

ซึ่งส่วนมากก็จะลอยออกมาตอนที่เราพูดหรือไอนั่นเองค่ะ

ก็มีตัวแปรที่ทำให้ละอองอากาศแตกต่างกันอีกค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับความดังของเสียงตอนพูดด้วย
ซึ่งถ้าตะโกนมากๆก็จะกระจายออกมาได้มากค่ะ

กลุ่มที่ต้องมีการฝึกซ้อมร้องเพลงประสานเสียงร่วมกันนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องเส้นทางหรือทิศทางละอองอากาศจะพุ่งไปทางไหนนะคะ
เวลานี้ยังไม่มีการพิสูจน์อย่างแน่ชัดค่ะว่าเส้นทางการกระจายเป็นรูปแบบไหน
แต่อาจจะไปข้างหน้าหรืออาจจะลอยข้างบนก็ยังคงต้องมีการวิจัยกันต่อไป
และถึงแม้ว่าละอองอากาศที่ลอยมานั้นนะคะ
จะมีไวรัสเกาะอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ไม่ได้เยอะจนถึงขั้นทำให้เราติดเชื้อได้
แต่หากว่าถ้าหายใจและสูดหายใจเข้าไปลึกหลายครั้งเข้าไปนะคะ
ซึ่งก็เข้าได้หลายช่องทางนะคะทั้งทางปากจมูกแล้วก็ดวงตาค่ะ
ซึ่งดวงตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับคนที่มีร่างกายอ่อนแอมากๆนะคะ
แต่ที่สำคัญค่ะคนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดเลยก็คือบุคลากรทางการแพทย์นั่นเองค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่มีการทำหัตถการและเกิดละอองฝอยออกมานะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ร่วมลงนามสองร้อยสามสิบเก้าคนนี้นะคะ
ออกมาบอกค่ะว่าการติดเชื้อทางอากาศเนี่ยยังคงมีความเสี่ยงระดับต่ำอยู่ค่ะ
ซึ่งหากว่าคุณอยู่ห่างไกลจากแหล่งกำเนิดโรคหรือผู้ป่วยติดเชื้อนะคะ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อนั้นน้อยกว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งจากการออกมายอมรับขององค์การอนามัยโลกเองนะคะ
ก็ยังคงต้องประเมินผลการทดลองกันอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าหากมีการติดเชื้อทางอากาศแบบชัดแล้วเนี่ย
ก็คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันรับมือใหม่ทั้งหมด
ซึ่งอาจนำไปสู่การบังคับให้สวมหน้ากาก
เข้มงวดกับการเว้นระยะห่างให้มากขึ้น
โดยเฉพาะในพื้นที่อย่างเช่นบาร์ร้านอาหารแล้วก็ขนส่งสาธารณะค่ะ

คำแนะนำที่ย้ำกันมาตลอดก็คือ
หน้ากากให้ถูกต้องและเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมค่ะ
ส่วนพื้นที่ปิดอย่างโรงเรียนออฟฟิศหรือโรงพยาบาล
ก็ควรเพิ่มการระบายอากาศอย่างเหมาะสมด้วยการเปิดหน้าต่าง
ก็ช่วยบรรเทาความเสี่ยงการติดเชื้อลงได้นะคะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ